แต่เหตุการณ์นี้โชคไม่ดีครับเพราะมีคนตาย
ผู้ชายคนนี้จะไปล้างมือก็เดินลงไปริมตลิ่ง
ปรากฏว่าพลัดลื่นฮะแล้วหน้าขมำแล้วหมดสติ

เป็นเหมือนกับสระน้ำสาธารณะกลางหมู่บ้าน
ในพื้นที่บ้านหนองบัวครับที่อำเภอพิมายที่โคราช
ฮุกสามหนึ่งจุดพิมายก็รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำตาย
อยู่ในสระน้ำแห่งนี้ก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอร่างนายชายาโยงทองหลางอายุห้าสิบสี่ปี
ก็คาดว่าน่าจะจมน้ำตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะฮะ
ด้วยสภาพของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
ญาติผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตาย น่าจะเดินมาล้างมือ
ริมบ่อตรงนี้ แต่ด้วยความเมาฮะคืออาจจะกินเหล้ามาด้วย
เมาด้วยและหน้ามืดและลื่นด้วยเสียหลักฮะ
ถลาลงไปแล้วหมดสติพอดีโอ้ทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะหมดเลย

ลื่น เมา หมดสติ หน้าคว่ำด้วย
จมน้ำตายตรงนี้เลยฮะนี่นะครับแล้วไม่มีใครเห็นไง
ตอนนั้นคือหมดสติแล้วเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองไม่ต้องพูดถึงฮะ
ช่วยไม่ทันอยู่แล้วครับคนก็ ไม่มีใครมา เห็นด้วย ค่ะหายใจไม่
กว่าจะรู้อีกทีก็คือกลายเป็นศพแล้วฮะ
ก็ชาวบ้านอะเนาะเจอกันหา
ตอนนี้ตำรวจสภ.พิมายก็นำร่างของผู้ตายส่งไปชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะฮะก่อนจะประสานมอบร่างให้กับญาติเนี่ยนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแสดงความเสียใจด้วยนะครับ